ใช่แล้วบางคนเขาดูคลิปนี้เขาบอกว่านี่ดวงถึงคาด

แต่ผู้ชายคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาใช่ไหม
ไปตกหลุมพอตกหลุมเนี่ยอะไรบางอย่างมันตกลงมาที่ถนน
ตำรวจเห็นค่ะผู้ชายคนนี้ทิ้งรถแล้ววิ่งหนีเลย
เดี๋ยวดูกันหน่อยซิไอ้ที่ตกลงมาคืออะไรทำไมต้องวิ่งหนีขนาดนี้คะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ วิ่งเลยค่ะแบบนี้ โอ้ยครับ
แล้วนี่เขาเขียนว่าอะไรอะคนจะซวยขับรถมาดีๆก็ซวย
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เออทำอะไรตกไว้เนี่ย
คือเล่าก่อนว่าจุดตรงนี้คือถนนชัยประสิทธิ์ค่ะ
ที่อำเภอเมืองของชัยภูมิผู้ชายคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ตรงนั้นมันเป็นเหมือนร่องเหมือนหลุม

ของที่เขามีอยู่มันก็ร่วงลงมาค่ะ

แล้วตำรวจยืนอยู่ตรงนั้นพอดีค่ะ
รอช่างเปลี่ยนผ้าเบรกมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้นน่ะ
ทีนี้ตำรวจตาไวเห็นเลยว่าไอ้สิ่งที่ตกลงมา
มันคือแมกกาซีนปืนค่ะครับ

จังหวะที่แบบตำรวจตามไปถาม
ผู้ชายคนนี้ทีแรกเขาขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์แล้วนะ
แต่พอเห็นตำรวจมาทิ้งมอเตอร์ไซค์
วิ่งหนีตำรวจอีกนายนึงก็วิ่งตามเลย
นี่คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจากหลายมุม
ให้คุณผู้ชมดูนี่จังหวะวิ่งหนีแล้วเห็นไหม

โอ้โหจับกลุ่มตัวได้แล้วค้นตัว
เจอปืนในตัวของผู้ชายคนนี้จริงไง

เขาก็อ๋อรู้แล้วทำไมถึงมีพิรุธค่ะ
คนก็เลยคนก็เลยไปคอมเมนต์นะ
บอกว่าคุณตำรวจจู่นะ
ยืนอยู่เฉยผลงานก็มาถึงที่เลย

โอ้โหดวงเขาสุดยอดจริงค่ะ

ครับก็ต้องตรวจสอบเรื่องของอาวุธปืนต่อนะฮะ